ถามคุณผู้ชมกับถามพี่บุ๊กเลยนะ นะครับว่าถ้าขับรถไปขับรถไปขับรถไปแล้ว แล้วเจอแบบนี้จะทำยังไงครับ ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคลิปนะฮะหน้ารถนะครับ ครับ
บันทึกเหตุการณ์รถกระบะขับมาดีๆผู้ชายแต่งกายเป็นทหารกระโดดมาขวางไว้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนหน้าโรงเรียนบ้านปากหยาตะบนปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ครับ
ช่วงเย็นของ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ผู้ชายเจ้าของคลิปนะเมื่อกี้ที่ยืนอยู่อะ
พี่เอาปืนลงมาด้วยเหรอใช่โอ้โหจังหวะนั้นไม่รู้ทำไงแล้วนะครับ
ขนาดเอาปืนออกมาเขายังไม่กลัวเลยเขาบอกเขาขับรถมาตามทางปกติครับ
เจอผู้ชายคนดังกล่าวในชุดทหาร นะฮะนี่แหละครับก็วิ่งมาจากอีกฝั่งถนน
มายืนกลางแขนอยู่แบบเนี้ยก็หักรถหักรถหลบแล้วนี่แหละครับพอลงรถไปได้จะไปคุยด้วย
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าประชิดประชิดประชิดเขาเนี่ยนะหยิบปืนมาหวังจะขู่
เอาปืนแนบลำตัวแล้วเพื่อจะหวังจะป้องกันตัวโอ้โหแต่ผู้ชายทหารคนนั้นไม่กลัวเลยเนี่ย
เนี่ยฮะจับปืนอยู่เนี่ย ผู้ชายทหารคนนั้นไม่กลัวปรีเข้ามาปรีเข้ามา
จนเขาเองเนี่ยขนาดมีปืนจะต้องถอยนะครับพอยิงโป้งป้าไปเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ
นะเนี่ยครับพยายามสั่งให้หยุดแล้ว ตำรวจสภปลายพระยาพอมาครับเอาไม้งามมา
ไม้งามมาป๊าบระงับเหตุโอ้โหแต่กว่าจะจับได้ทุลักทุเลคุณผู้ชมดู
นี่แหละฮะจากการสอบถามพ่อแม่ของผู้ชายคนนี้คนที่คลั่งยอมรับว่า
โอ้ลูกเพิ่งเสพกัญชามาดื่มน้ำท่อมด้วยจนเกิดอาการหลอน
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งไปรับลูกมาจากค่ายทหารที่สุราธานี
จะกลับบ้านที่พังงาพอมาถึงที่เกิดเหตุกระโดดลงรถซะงั้นน่ะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนั่นแหละแล้วมาไล่ทุบรถเขา
ตอนอยู่ค่ายทหารคนนี้เขาก็เล่าละเอียด
ตอนอยู่ค่ายทหารเนี่ยโอ้โหตีหัวจ่าทหารมาแล้วนะ
หัวแตกมาแล้วคนหนึ่งด้วยนะครับสำหรับค่าเสียหาย
ทำยังไงรถเขาเสียหายเนี่ยพ่อกับแม่บอกว่า
เขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าทหารนายนี้
คือเสพกัญชาตอนอยู่ในค่าย

แล้วก็ทีนี้มีผู้บังคับบัญชาของทหาร

บอกว่าจริงทหารนายนี้ไม่ได้เสพกัญชาในค่าย
พ่อแม่เพิ่งไปรับมาเพื่อจะกลับบ้าน
แล้วก็ไม่รู้ไปเสพกัญชาตอนไหนแหละ

ในค่ายไม่ได้เสพแน่นอน

อันนี้ทางทหารเขาชี้แจงแล้วนะครับ